จังหวัดเชียงใหม่นะคะผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปีค่ะ
พอเพื่อนได้อ่านโพสต์นี้รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจเลยนะคะ
ให้ช่วยกันตามหานะคะสรุปว่าไปเจอเธอค่ะ

หวังที่จะฆ่าตัวตายเรียบร้อยแล้ว
แต่พลเมืองดีลงไปช่วยเหลือไว้ได้ทัน
นำตัวขึ้นมาสอบสวนเนี่ยเบื้องต้นพบว่า
มีอาการเครียดนะคะเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
เคยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจสายตรวจสพเมืองเชียงใหม่ออกตรวจพื้นที่ตอนห้าทุ่ม
แล้วก็ได้รับแจ้งจากศูนย์รับแจ้งเหตุหนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่า
มีพลเมืองดีพบเห็นหญิงกระโดดลงแม่น้ำปิง
บริเวณกลางสะพานนครพิงตำบลศรีภูมิ

สภาพร่างกายเปียกน้ำ
มีพลเมืองดีสองคนยืนอยู่ด้วยสองคนอยู่ข้างเนี่ยนะคะ
สอบถามเบื้องต้นผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสองปี
เป็นชาวภูเก็ตพักอาศัยอยู่กับแม่ที่เชียงใหม่

ชอบเล่นบาสเก็ตบอลนะคะไปออกกำลังกายประจำเลย
สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
ซึ่งก่อนที่ตำรวจเขาจะไปตามเจอได้
เพื่อนของผู้หญิงคนนี้นะคะบอกว่า
บอกว่าจะฆ่าตัวตายอย่างที่คุณผู้ชมบอกเนี่ย
หรือว่าจะเป็นลักษณะของการไลฟ์กัน
หมายถึงว่าการไลฟ์ช่วงการฆ่าตัวตายหรือเปล่า
แต่ว่าเธอเขียนไว้แบบนี้เนี่ยนะคะเพื่อนตกอกตกใจรีบแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วตำรวจก็ไปเจอตัวพอดีนะคะ
จากการสอบถามถึงสาเหตุที่ผู้หญิงคนนี้
อยากจะฆ่าตัวตายเธอบอกว่าบอกกับตำรวจนะ
ก่อนหน้านี้มีปากเสียงกับแม่หลายครั้ง
ตัวเองก็มีอาการเครียดซึมเศร้า
เคยรักษาตัวที่โรงพยาบาลสวนปรุงเชียงใหม่ด้วยนะคะ
และก่อนจะก่อเหตุกระโดดน้ำ
เคยพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งแล้ว
ทั้งวิธีกินยาเกินขนาด
วิธีรมควันตัวเองในห้องเนี่ย
เพื่อให้ขาดอากาศหายใจก็เคยทำมาแล้วนะคะ
วันเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ตรงข้ามกงศูนย์สหรัฐลำน้ำปิง
จากนั้นเดินไปที่บริเวณกลางสะพานนครพิง
แล้วก็ได้กระโดดลงไปในน้ำ
แต่ว่ามีพลเมืองดีเข้าช่วยเหลือได้ทันนะคะ
หลังจากนี้ก็ให้ญาติค่ะมารับตัวผู้หญิงคนนี้
ไปส่งที่โรงพยาบาลสวนปรุงเพื่อทำการรักษาต่อไปนะคะ
รักษาทั้งเรื่องการตรวจสอบสภาพจิตใจ
ที่บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้ามีอาการเครียด
รวมทั้งดูร่างกายด้วยนะคะ
ว่ากระโดดน้ำลงไปได้รับผลกระทบอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ